เป็นการแข่งขันของบรรดานุ่มหุ่นล่ำ

แต่ดิฉันจะให้ดูสุดยอดนักเพาะกายรุ่นจิ๋ววัยสิบขวบ
ที่มาลงแข่งกับพี่ค่ะ
คุณคะคนอื่นเขาเป็นแบบว่าพี่รุ่นใหญ่ต่างวัย
แต่ว่าเป็นการแข่งขันนักเพาะกายอายุไม่เกินสิบแปดปี
ก็คือว่าเด็กสามารถแข่งได้
ได้รับความสนใจเยอะมากนะจากคนโอ้โหในพื้นที่นอกพื้นที่ในงานเนี่ยเขามีหลายประเภทถูกไหมคุณ
มีชายบ้างหญิงบ้างอันนี้มีหมดเลยนะคะ
ไฮไลท์สำคัญที่ทุกคนฮือฮาก็คือหนุ่มน้อยนักเพาะกายวัยสิบขวบอันนี้เป็นฝ่ายหญิง
เพาะกายแบบผู้หญิงก็มีนะแต่ละรุ่นเขามีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ว่ากันไป
เดี๋ยวจะพาไปดูหนุ่มน้อยสองคนที่มาประกวดเพาะกายกับพี่
ชื่อว่าน้องพีรดลและน้องพีรวิทย์เป็นสองแฝดนักกล้ามวัยสิบขวบ สิบขวบ
ดูดิ จริงมาแข่งขันนะคะก็คือคุณแม่เมื่อกี้ค่ะคุณสิริพรสอนช่วยนะคะ เฮ้ย
และพันธาอากาศเอกสิริชัยชาลีคนเป็นพ่อเนี่ยนะคะ
คุณพ่อกับคุณแม่ของน้องทั้งสองคนเนี่ย เล่าให้ทีมงานตลอดข่าวของเราฟังบอกว่า
เนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักกีฬาเพาะกายหญิงทีมชาติแชมป์อาเซียนอยู่แล้วคุณแม่ นะ อ๋อนี่คุณ แม่
ก็เลยส่งผลให้ลูกชายทั้งสองชื่นชอบการเพาะกายไปด้วย
ทางครอบครัว ลูกชอบใช่ ไหม สนับสนุน ส่งเสริมสิคะรู้สึก ว่า กีฬานี้ก็น่าสนใจครับ
ก็เลยผลักดันและพา น้องสอง คนมาลงแข่งขันในการประกวดครั้งนี้ด้วยสนุกด้วยครับ
ซึ่งก่อนมาแข่งทั้งคู่ได้ทำการฝึกฝนการเตรียมตัวเป็นอย่างดีจากคุณแม่
ซึ่งเป็นเทรนเนอร์ด้วยตัวเองเลยนะ และในการแข่งขันครั้งนี้น้องทั้งสองคน ครับ
เขาคว้ารางวัลติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะ
น้องพีระดลนะคะได้รองชนะเลิศอันดับสองฟิสเนสชายค่ะ
นี่ ไม่ธรรมดา นี่ กับรุ่นพี่รุ่นใหญ่อะ ส่วนน้องพีรวิทย์ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามฟิตเนสชาย
นั่น นั่นไงซึ่งการได้รางวัลในครั้งนี้บอกเลยว่ามันเป็นกำลังใจ
มันเป็นความดีใจให้กับน้องสองคนมากนะคะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเนาะ
ในวงการประกวดเพาะกายหรือว่าการดูแลรูปร่างแบบนี้
ก็อาจจะเป็นไอเดียให้กับน้องหนูที่ดูอยู่ตอนนี้
คุณรู้ไหมดิฉันแอบนึกถึงใคร ลูกของคุณปุ้ยรสลินอะ เขาเป็นแฝดชาย ใคร อ๋อเหรอ
แล้วเขาก็เล่นกีฬาด้วยกันนะ ใช่แล้วเขาอะชอบแบบเวลาดิฉันไปเจอเขาชอบเบ่งกล้ามโชว์
ลาแล้วเขาเหมือนแบบว่าชอบเบ่งกล้ามเด็กผู้ชายอาจจะชอบใช่
น้องเขาเพาะกายเขาโชว์กล้ามคุณพองลมทำไม

ท่านี้ท่านี้ท่านี้อันแน่ คุณชนะ
ท่านี้ท่านี้หันหลัง คุณ
คะเขาเขาประกวดชายงาม
เพาะกายหันมาทางนี้โอ้ย

ข่าวนี้พอแล้ว มันมันมันมัน
เป็นไอเดียเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนนะคะ